ตอนนี้มีการประเมินนะครับว่าการแข่งขันฟุตบอลยูโร
จะมีการเล่นพนันมากที่สุดในรอบ สิบ ปี
ซึ่งวันนี้เครือข่ายหยุดพนันร่วมกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ได้ไปเดินรณรงค์ต่อต้านการเล่นพนันฟุตบอล
เพื่อกระตุ้นให้ประชาชนโดยเฉพาะเยาวชน
เห็นถึงพิษภัยของการเล่นพนัน
ขณะที่ตำรวจก็ได้เปิดเผยหลังศึกฟุตบอลยูโร สองพันสิบเก้า

สามารถจับเจ้ามือและผู้เล่นพนันทายบอลฟุตบอลได้มากกว่า หนึ่งพัน ราย
ตำรวจสามารถจับกลุ่มผู้ต้องหาที่เกี่ยวข้องกับการพนันฟุตบอลได้มากกว่า หนึ่งพันยี่สิบแปด คดีนะครับ
ซึ่งพื้นที่กองบัญชาการตำรวจนครบานจับได้สูงสุดถึง ห้าร้อยหกสิบหก คดี
รองลงมาคือพื้นที่กองบัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
โดยในจำนวนนี้ก็เป็นการรับแทงพนันฟุตบอลผ่านออนไลน์กว่า ยี่สิบ คดี
และมีเงินหมุนเวียนในโพยมากกว่า สิบ ล้านบาท
พลตำรวจเอกพงศพัฒน์พงษ์เจริญรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ในฐานะประธานศูนย์ป้องกันปราบปรามการลักลอบเล่นการพนัน
ทายผลการแข่งขันฟุตบอลยูโร สองพันสิบหก
กล่าวว่าได้สั่งให้ชุดสืบสวนขยายผล
พร้อมประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจับหรือหยุดยั้งเจ้ามือรับพนันรายใหญ่
ส่วนใหญ่อยู่ในประเทศเพื่อนบ้านไม่ให้เคลื่อนไหวในไทย
ขณะที่ในวันนี้นะครับเครือข่ายรณรงค์หยุดพนันและเครือข่ายเด็กรุ่นใหม่ไม่พนัน
พร้อมด้วยกองทุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อพัฒนาสังคม
ก็ได้ร่วมกันทำกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์
ด้วยการฉีกแผ่นกระดาษที่มีคำว่าพนันบอลทิ้ง
เพื่อต้องการสื่อให้ประชาชนและเยาวชนไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการพนัน
ในช่วงการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปหรือว่ายูโร สองพัน
พันโทหนุนสันสนาคมกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาล

เพื่อให้ตำรวจนำไปใช้เป็นสื่อรณรงค์
และเปิดช่องทางให้ประชาชนแจ้งเบาะแสการลักลอบเล่นพนันทายผลฟุตบอลอีกด้วย